เมื่อวานมันมีปัญหาในบางเขตบางพื้นที่
อาจารย์เขตบางพลัดเนี่ยโอ้โหเมื่อวานมีปัญหาเลย

ใช่ค่ะปัญหาที่ว่าคือคนไปรอกันนะ
เพราะว่าคนก็อยากดูไงบรรยากาศการนับคะแนนหน้าหน่วย
ก็อยากให้เห็นว่าเอาบัตรมากางให้ดูแล้วก็นับคะแนน
คือเอาจริงประชาชนเป็นห่วงเสียงของตัวเอง
เขาชี้แจงแล้วใช่ไหมเราจะเชื่อเขาหรือเปล่าว่า
เขาชี้แจงว่าเขาเอาหีบบัตรเนี่ยไปที่หน่วยหลัก
ใช่หน่วยแม่นะคะ หน่วยแม่ก็คือบางกอกน้อย หน่วยแม่
บางกอกน้อย นะฮะแต่เดี๋ยวย้อนดูความวุ่นวายเมื่อคืนสักนิดนึงอาจารย์
คือ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่คนเขาแคลงใจเนี่ยกก ตเนี่ยทำให้คนแคลงใจมาตั้งแต่ต้น ครับ ค่ะ เออ ครับ
บุ๊คคนเราเนี่ยนะถ้าไม่เชื่อมั่นกันถ้าแคลงใจถ้าไม่ไว้วางใจ

อาจารย์หมายถึงตั้งแต่เลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภาใช่ไหมคะ ครับ

ทีนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยบรรยากาศความวุ่นวายที่เกิดขึ้นคือ
ชาวบ้านประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยก็รอจะไลฟ์ไงดูตอนนับคะแนน
แล้วพอไม่ได้ดูเนี่ยมันก็กลายเป็นความวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ที่เขตบางพลัดเนี่ยนะคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยก็รอค่ะ
รอจะดูการนับคะแนนแต่ทำไมล่ะทำไมเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตถึง
เอาแค่กระดาษคะแนนมาติดที่หน้าบอร์ดไม่เห็นจังหวะการนับคะแนน

ใช่ คือเขาบอกว่าตอนตอนนี้ทางเขตบางพลัดเองอะเขาก็จะต้องส่งหีบบัตรทั้งหมดเนี่ย
ไปให้ทางสำนักงานเขตบางกอกน้อยอันนี้เป็นเขตแม่
เพื่อที่จะรวบรวมคะแนนทั้งหมดต่อไปด้วย
นี่ค่ะพอมันมีปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่านอกจากที่เขตบางพลัดแล้วนะ
คนก็ตามไปที่บางกอกน้อยก็ไปประท้วงอยู่หน้าเขตบางกอกน้อยอยู่อีกเป็นร้อยคนเหมือนกันค่ะ
ทั้งคืนนะฮะยันเช้ามืดนะฮะ
ใช่ค่ะก็ล่วงเลยมาจนถึงตอนที่ผู้ว่าชัชชาติผู้ว่าชัชชาติไปตอนประมาณตีสี่ก็พยายามที่จะชี้แจงให้ฟังด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ที่ตอนที่ท่านผอเขตออกมาชี้แจง
ประชาชนบอกว่ารับฟังแล้วก็รู้สึกมันยังตะขิดตะขวงใจอยู่ นะฮะ ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ผอเขตก็คือทางด้านของคุณอาริยาเพ็งประเสริฐนะครับ
ผอสำนักงานเขตบางพลัดออกมาชี้แจงเมื่อคืนและประชาชนยังไม่เข้าใจ
แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังคางแคลงใจอยู่
ดังนั้นตอนเช้าเราจะถามซ้ำอีก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราสอบถามนะคะ

เมื่อคืนชี้แจงไปประชาชนก็ยังคลางแคลงใจอยู่ฮะ
คือที่เมื่อวานนี้ทางประชาชนสงสัยว่า
นับคะแนนที่เขตไหนนะคะเผอิญกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเขตเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามเขตเลือกตั้ง แต่ว่าสำนัก
งานเขตมีห้าสิบสำนักงานเขต ทีนี้เขตบางพลัดรวมกับเขตบางกอกน้อยอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สามสิบสามทีนี้การนับ
คะแนนน่ะนับคะแนนของการนับคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะของสัปดาห์ที่แล้วอันนี้เราพูดถึงการนับคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ของวันที่เจ็ดคะแนนเนี่ยจะส่งไปรษณีย์จะส่งบัตร ไปนับคะแนน ครับ ค่ะ
ที่เขตบางกอกน้อยซึ่งเป็นเขตเดียวกับเขตบางพลัดอะ
เขตเลือกตั้งที่สามสิบสาม ส่วนการเลือกตั้งของเมื่อวานนี้อ่าครับ
เขตบางพลัดจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้งนะคะ ค่ะ
แต่ละหน่วยเลือกตั้งก็จะมีคณะกรรมการประจำหน่วย อันนี้คณะกรรมการประจำหน่วยเนี้ย
จะนับคะแนนเอง หลังจากที่ปิดหีบห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
ค่ะแต่ละหน่วยเลือกตั้งจะนับคะแนนเองพอนับคะแนนแล้วเขาจะส่ง
เอกสารส่งหีบบัตรเลือกตั้งที่บรรจุเออส่งหีบบัตรซึ่งบรรจุหีบบัตรบรรจุบัตร ครับ
เลือกตั้งที่นับคะแนนแล้วส่งมาที่สำนักงานเขต สำนักงานเขตก็จะเก็บหีบอันเนี้ยไว้ ครับ
เพื่อนำส่งกรกตกรุงเทพหานครแล้วก็อยู่ในระยะเวลาที่ถ้ากรกต.
ก็จะส่งมอบให้สำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยยุบรวมหีบบัตรเลือกตั้ง
ซึ่งจะอยู่ภายในระยะเวลาที่กกตกำหนดนะคะ ครับ ซึ่งการยุบรวมหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ย
ทางเขตก็จะต้องแจ้งผู้สังเกตการณ์ผู้แทนผู้สมัครอะไรเงี้ย
เข้ามาสังเกตการณ์อยู่แล้วค่ะในส่วนของหีบบัตรเลือกตั้ง อืม
เขตไม่ได้ไม่มีการนับคะแนนของเมื่อวานนี้เพราะเขตบางพลัด
เพราะเขตบางกอกน้อยเป็นเขตหลักเขตบางพลัดจะรวมกับเขตบางกอกน้อย
เขตบางพลัดนี่เต็มเขตนะคะส่วนเขตบางกอกน้อยเนี่ย
จะยกเว้นแขวงศิริราช การนับคะแนน อืมครับ
การประกาศผลคะแนน ก็จะต้องเอาคะแนนที่เขตบางพลัดรวมในส่วนของหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
หน่วยเลือกตั้งเนี่ยค่ะ ส่งไปที่สำนักเขตบางกอกน้อย ครับ
เพื่อให้กรกตเขตเลือกตั้งที่สามสิบสามประกาศผลคะแนน
แล้วก็จะปิดป้ายประกาศที่หน้าสำนักงานเขตนะคะ แล้วก็ผลคะแนนเนี่ยเราก็ต้องส่งกกตค่ะ ครับ
พอก็ยืนยันว่าเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องที่กกตกำหนดไว้ถูกต้องไหมฮะ เออนะครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อวานท่านผู้ว่าชัดชาติเข้ามาเคลียร์สถานการณ์แล้วก็ผู้ว่ามีการกำชับเรื่องอะไรอีกไหมฮะ
หรือว่ามีการสั่งการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็คือก็คือทางทางทั้งผู้ ผู้ ครับ
ผู้รวมกลุ่มอะนะก็คือต้องการต้องการสสห้าทับสิบแปด
ซึ่งสสห้าทับสิบแปดนี่คือรายงานผลการนับคะแนน ซึ่งกรรมการประจำหน่วยเนี่ย ค่ะ
จับคือมันจะมีสามใบ ประกาศเอ่อกรรมการประจำประจำหน่วยเนี่ย ครับ ค่ะ
จะประกาศหลังจากที่รู้ผลแล้วของแต่ละหน่วยจะประกาศติดไว้ที่อาจจะบอร์ด
ครับ ที่ที่ที่บริเวณที่ที่ที่เลือกตั้งอะที่หน่วยจ้ะแล้วก็แล้วก็ส่งที่
ส่งเป็นเล่มมาที่สำนักงานเขต ที่มาอยู่ในเล่มมาอยู่อยู่ ครับที่เขตแม่
ไม่ไม่ส่งมาที่เขตเขตบางพลัดก่อน ที่มันจะอยู่ในเล่ม อ๋อเขตบางพลัดครับ
แล้วก็แล้วก็อีกหนึ่งใบหนึ่งใบเนี่ยเขาก็จะหย่อนลงไปในหีบบัตร หีบบัตรครับ
ซึ่งซึ่งก็มีสายรัดอะไรเรียบร้อยครับเพื่อเป็นหลักฐานก็จะอยู่
ก็จะอยู่ในถุงวัสดุใสที่บรรจุบัตรที่นับคะแนนแล้ว
แล้วก็บรรจุลงในหีบบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบมันมีทั้งหมดสามใบค่ะ
ซึ่งซึ่งทางผู้ที่จะขอสสห้าทับสิบแปด ทางผอเขตก็บอกว่าสสห้าทับสิบแปดตอนเนี้ย ครับ
ก็ก็แจกไปว่ามีสามใบนะส่วนอีกใบเนี่ยมันอยู่ในเล่มที่เราส่งบางกอกน้อย ครับ
เพราะบางกอกน้อยเป็นกกตเขตที่สามสิบสามเพราะว่าบางกอกน้อยอะ
เราจะต้องส่งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สามสิบสามในส่วนของเล่มนะฮะ
เพื่อเพื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจะต้องรายงานผลการนับคะแนน
ก็บอกว่าเดี๋ยวเอออย่างนั้นเขต พรุ่งนี้ขอขอจากบางกอกน้อยมาเพื่อมาอัปโหลด อันนี้สองเขตบางพลัดเราก็ได้อัปโหลดสสห้าทับสิบแปดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็นำลิงก์ เผยแพร่ใช่ใช่เผยแพร่บนเว็บไซต์ของสำนักเขตบางพลัดแล้ว คือมาเปิดเผยใช่ไหมฮะ
เปิดเผยแล้วใช่ไหมฮะ
แนนสสห้าทับสิบแปดนี่คือบันทึกคะแนน
ลงในใบ รายงาน ผลคะแนนของรายหน่วย

เป็นสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นในพื้นที่นะฮะ

คือผม เข้าใจ ว่า ผอฮะ แต่ว่า ทาง ทางทาง ครับ

ผมดูแล้ว มันทับมันมันก้ำกึ่งกันอย่างนี้ ค่ะ

ในกอทมเนี่ยขึ้นอยู่กับกกตก.

ระเบียบ ปฏิบัติแนวทางปฏิบัติเนี่ยใช่ค่ะ
กกตกทมเป็นคนกำหนด ครับ ค่ะ
แล้ว มันก็ไม่สอดคล้องไม่ตรงกันกับกกต. ใช่ค่ะ

มันก็เลยเกิดความลักลั่นว่า
เฮ้ย ที่ไหนที่ไหนเราก็เห็นว่า
พอเขาเปิดหีบออกมาหลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เขาก็นับกันตรงนั้นใครก็ไปบันทึกได้
ใครก็ไปถ่ายรูปได้ใครก็ไปสังเกตการณ์ได้
แต่พอมาดูของบางพลัดเนี่ย
ระเบียบของกกตกธม.
ให้เอาเขตย่อยไปรวมกับเขตหลัก

ปัญหามันเกิดตรงนี้ใช่ ไหมครับอืมครับ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ทราบคือ

คือเราจะต้องทำงานตามที่กรกตกำหนด

เราก็เลยจะต้องส่งผลคะแนนไปรวมกับเขตหลักที่

เพราะว่าเรารวมกับเขตบางกอกน้อยเป็นเขตเลือกตั้งที่
สามสิบสาม ค่ะ ครับ ผมผมเข้าใจผอนะครับ

ขอบคุณนะครับก็แน่นอนนะฮะ
ผู้ว่าก็กำชับแบบนี้แหละครับบอกให้เปิดเผย
ผมอยากจะเติมตรงนี้นี่คือความลักลั่น

กตเนี่ยอย่าลืมเขาดูงานทั่วประเทศนะ
แต่ในกอทมเนี่ยเขามีกกต.

กอทมมีผู้อำนวยการเลือกตั้งของกอทมแยกต่างหาก
เขาก็มากำหนดวิธีปฏิบัติเขาต่างหาก
มันก็เลยเกิดความสับสนวุ่นวาย

ใช่แล้วส่วนหนึ่งที่ไปประท้วงคือแฟนของก้าวไกล
ที่เขากลัวว่าเขาเขาจะถูกโกง
แต่พอตอนนี้พอผลออกมาอย่างนี้แล้วก็จบแล้ว
สไลด์ปั๊บ เออจบแล้วจบแล้ว นะฮะ